ส่วนเหตุที่สมุทรประการนะคะมีคนไปพบศพหญิงสาวรายหนึ่งเสียชีวิตอยู่สภาพ

เขาก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมค่ะ

ริมถนนศรีนครินตะบนบางเมือง
ผู้ตายค่ะคือนางสาวจีราพรอายุยี่สิบเจ็ดปีภูมิลำเนาคือหนองบัวลำพูนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบนพื้นห้องพบถุงยางอนามัยแล้วก็ซองที่แกะใช้แล้วหนึ่งชิ้น
ถังขยะอีกหนึ่งชิ้นและซองอีกสามซองก็เลยเก็บไปตรวจสอบ
รวมทั้งยังพบคราบเลือดติดอยู่ที่หมอนที่วางอยู่ข้างศีรษะอีกหนึ่งใบนะคะ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นไม่พบบาดแผลการถูกทำร้ายแต่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
จากการสอบสวนพนักงานดูแลอพาร์ทเมนต์ทราบว่าผู้ตายเนี่ยเช่าห้องพักอยู่คนเดียว
ตั้งแต่หกกรกฎาคมที่ผ่านมา ระหว่างที่มาพักอยู่ก็พบว่ามีเพื่อนชายแวะเวียนมาหาบ้าง
แต่ก็ไม่เคยสังเกตว่าเป็นใครอะค่ะ กระทั่งช่วงสิบห้านาฬิกาวานนี้เพื่อนผู้ตายโทรมาแจ้งว่า
ช่วยไปดูที่ห้องสองสองเจ็ดให้หน่อยเพราะไม่สามารถติดต่อหลายวันแล้วนะคะ
ทางผู้ดูแลอพาร์ทเมนต์เขาก็เลยนำกุญแจขึ้นไปดูค่ะพบว่าลูกบิดเนี่ยไม่ได้ล็อกด้วย
พอผลักประตูเข้าไปพบว่านางสาวจิราพรนอนแน่นิ่ง
สภาพเปลือยกายอยู่บนที่นอนจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
ฟังเสียงของพนักงานดูแลหน่อยค่ะ
ด้านนางสาวชะลิตาเพื่อนผู้ตายค่ะก็เดินทางมาที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าผู้ตายมีอาชีพขายของออนไลน์
แต่ว่าไม่ได้ติดต่อนานแล้วจู่แม่ของผู้ตายเนี่ยคือติดต่อมาทางเพื่อนเนี่ยค่ะบอกว่า
ทำยังไงดีติดต่อลูกสาวไม่ได้เลยหายเงียบไปตั้งแต่สามสิบเอ็ดสิงหา
ก็เลยสอบถามว่าเธอเนี่ยได้พบเห็นกับผู้ตายบ้างหรือไม่นะคะ
นางสาวชะลิตาจึงหาข้อมูลจากเพื่อนในกลุ่มจนทราบว่าผู้ตายเนี่ยมาพักอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้
แล้วก็รีบติดต่อมาที่สำนักงานให้คนไปดู จนกระทั่งทราบข่าวร้ายว่าเพื่อนเสียชีวิตแล้วเนี่ยแหละค่ะ
วันนี้ทีมข่าวพูดคุยกับเพื่อนผู้เสียชีวิตอีกครั้ง
บอกว่าวันเกิดเหตุไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นหรือมีใครมาหา
เพราะว่ารู้จักกันจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์
และตอนนี้ก็ขอไม่พูดอะไรแล้วนะคะ

ไม่รู้ค่ะมีแหละค่ะ อืม ค่ะขอบคุณมาก

เจอล่าสุดกับเพื่อนตอนไหนอะคะ เดือนที่แล้วค่ะลุงไปเลย

ทีมข่าวเนี่ยถามไปยังพันตำรวจเอกเติมรัฐจินดา
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรประการ บอกว่าเบื้องต้นยังไม่สามารถตั้งธงนะคะ
ว่าเป็นการฆาตกรรมหรือไม่เพราะว่าต้องรอผลสรุปสาเหตุการเสียชีวิตจากแพทย์
เพราะว่านำศพผู้ตายส่งไปชันสูตรที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ผลตรวจล่าสุดเนี่ยยังพบว่า
ผู้เสียชีวิตติดโควิดด้วยนะคะตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งเลยค่ะ
อยู่ระหว่างเร่งหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ยังเรียกให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง
เจ้าของอพาร์ทเมนต์คนดูแลมาสอบปากคำรายละเอียดอยู่ในสำนวน
แล้วก็ต้องขอเวลาในการทำงานก่อนเดี๋ยวจะสรุปคดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ